ก็อย่างที่ทราบก่อนหน้านี้เรารายงานข่าวไปนะคะว่า
โรคตุ่มน้ำพองกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง

แต่ว่าล่าสุดนะคะน่าจะได้ทั้งยาดีแล้วก็กำลังใจที่ดีค่ะ

แล้วก็มาอุ้มลูกเนี่ยลูกสาวตัวน้อยโชว์ความแข็งแรงด้วยค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะเราเพิ่งเปิดใจพี่เมฆวินัยไปนะคะ
ที่ป่วยด้วยโรคตุ่นน้ำพองคือวันที่สัมภาษณ์รู้สึกจะเป็นวันเสาร์นะคะ

แกเพิ่งลุกขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมนะคะ
คือนอนติดเตียงเป็นเวลาสิบเดือนค่ะ
เสียค่ารักษาร่วมสองล้านเนี่ยแหละค่ะ
แต่ดูเหมือนตอนนี้นะคะจะมีข่าวมาทำให้แฟนแบบใจชุ่มชื้น

เพราะว่าพี่เมฆเนี่ยสามารถลุกจากเตียงได้นะคะ

ลูกสาวตัวเล็กนะคะไว้ในอ้อมแขนภาพนี้เลยคุณผู้ชมดูดิคะ
ลูกน้อยแกมีลูกสามคนน่ารักมากจริงนะคะ
สีหน้าสีตาพี่เมฆเนี่ยดูสดใสขึ้นมากนะคะ
แฟนได้เห็นภาพต่างก็ส่งกำลังใจให้พี่เมฆอย่างท่วมท้นค่ะ
เชื่อเลยนะคะว่านอกจากการรักษาที่ดีจากคุณหมอแล้วนะคะ
ก็ได้ครอบครัวนี่แหละค่ะที่เป็นกำลังใจสำคัญ
ทำให้พี่เมฆฮึดสู้กับอาการป่วยค่ะ
เปิดใจพี่เมฆผ่านวีดีโอคอลเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ

ใส่เสื้อสีแดงสดใสมากคุณผู้ชมเมื่อตอนสายนี่เองค่ะ
พี่เมฆบอกเลยค่ะว่ากำลังใจดีมากจริงค่ะ
พอเป็นข่าวออกไปเนี่ยแฟนคลับทั่วสารทิศทั่วประเทศเลยค่ะ

ทั้งการดูแลเอาใจใส่จากคนในครอบครัวนะคะ
ก็เลยทำให้มีแรงที่จะสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่เจออยู่ตอนนี้ค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อาการดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น คันเริ่มคันน้อยลง แล้วก็นอนหลับดีขึ้น แล้วก็
แผลเริ่มแห้ง ตอนนี้เริ่ม เริ่มเริ่มจับนู่น จับนี่ได้มากขึ้นจับได้ แน่นขึ้น ที่เราคุยกันมัน มันแดงไหม ค่ะอ๋อ
เริ่มเริ่มผิวเริ่ม แข็งแรงขึ้น ทุกวันนี้ที่อดทนอยู่ได้นี่เพราะน้องนะ เพราะลูกนะ มีแต่พลังบวก มีแต่สิ่งบวกมีแต่สิ่งดีๆที่แบบ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอดทนและผ่านพ้นกับมันมา อ๋อ อืมค่ะ ค่ะ อืม
ด้วยด้วยการที่เราเห็นครอบครัว เราเห็นภรรยาเราเราเห็นครอบครัวเรา เราเห็นคนรอบข้างเราที่เขาแบบอดทนกับเราสู้กับเรา สุดยอดจริง ๆ นะคะ คุณผู้ชมคือแบบ เอ่อขออนุญาตภาพนิ้วที่เห็นเนี่ยค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นจากวันเสาร์ที่เราเคยรายงานข่าวไปค่ะ
คือคือเล็บเริ่มมาแล้วนะคะคือทุกอย่างดีขึ้นมากค่ะ

อย่างที่พี่เมฆบอกไปเลยคือกำลังใจที่ดีที่สุดคือต้องสร้างมาจากตัวเองก่อน
อันดับแรกนะเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยรักพี่เมฆอยู่แล้ว
ถ้าพี่เมฆยิ่งแบบเสริมกำลังใจให้ตัวเองเข้มแข็งแบบนี้นะ
เข้มแข็งแบบนี้นะคะหายวันหายคืนแน่นอน
ส่วนแนวทางการรักษานะคะพี่เมฆก็คือเปลี่ยนมาเป็นการถ่ายพลาสมาค่ะ
ภายใน ยี่สิบสี่ถึงแปด ยี่สิบแปด ชั่วโมง ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ
แต่อาการทางผิวหนังต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
คุณหมอแนะนำนะคะให้ทำสักประมาณสามเดือนค่ะคุณผู้ชม
เพื่อให้โลกสงบอย่างน้อยประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ เพราะว่า
ถ้าโลกสงบเกินหกเดือนโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกก็จะน้อยลงนะคะ
แล้วก็พี่เมฆก็ตอนที่เราสัมภาษณ์บอกว่าเดือนกันยายนเดี๋ยวพี่จะกลับมาหายแน่นอน
เพราะอะไรรู้ไหมคะเป็นวันครบรอบที่ลูกสาวอายุหนึ่งขวบพอดี
ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์